ส่วนตอนนี้หนึ่งแคมเปญที่น่าสนใจก็คือการหยุดอยู่ที่บ้าน
เพื่อที่จะช่วยคุณหมอไม่ให้คุณหมอไปเพิ่มภาระให้คุณหมอ
คุณหมอจะทำงานหนักมากขึ้นมีหนึ่งคนอยากร่วมแคมเปญ
แต่เป็นแคมเปญที่เขาบอกว่าเขาพร้อมจะทำงานหนัก

สับปะเหลอไงคะเขาชูป้ายข้อความ
ข้อความนี้นะคะหากคุณไม่หยุดอยู่บ้านเพื่อหมอ
พวกเราพร้อมทำงานหนักเพื่อคุณ
เพื่อคุณเลย เพื่อรับศพคุณที่คุณไม่อยู่บ้านเนี่ยนะคะ เพื่อรับศพคุณเนี่ยเหรอ
คนที่โพสต์อยู่ที่วัดโพธิญาณอำเภอเมืองพิษสนุโลกนะคะ
แล้วก็ไปพบกับสับปะเหลอของวัดแห่งนี้ค่ะ
คือนายปฐมสิงหะอายุยี่สิบสามปีนะคะ
คุณปฐมบอกว่าหลังจากที่บรรดาแพทย์พยาบาลชูป้ายรณรงค์ให้ทุกคนอยู่บ้าน
ป้องกันการแพร่ระบาดตัวเองฐานะสับปะเหลออยากร่วมรณรงค์
ขอร้องเลยประชาชนทั่วไปถ้าไม่มีความจำเป็น
ขอให้อยู่ในห้องพักหรือบริเวณบ้าน
ลดความเสี่ยงในการรับเชื้อฟังเสียงสัปเหร่อค่ะ เราก็เลยอยากจะช่วยรณรงค์นะครับให้ลดนะครับลดการเสี่ยงนะครับไม่ไปไม่ไปอยู่ในที่ที่มันแออัดนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราก็ควรจะ อยู่ในในอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านอยู่บ้านคือหนึ่งเราไม่ได้ช่วยสำหรับตัวเราเองนะครับเราช่วยตัวเราเองแล้วเราก็ยังช่วยเพื่อน
ถามว่าถ้าคุณไม่หยุดอยู่บ้านเนี่ยคุณสับปะเหลอเขาจะทำงานหนักแบบไหน
เขาก็อธิบายให้ฟังบอกว่าศพปกติจะเผาโดยน้ำมันดีเซล
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีแต่ถ้าเป็นศพที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จะใช้เวลาเผา สอง ชั่วโมง และต้องใช้อุณหภูมิสูงกว่า สามร้อย องศาเซลเซียส
เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีเชื้อโรคเหลืออยู่ค้างอยู่เนี่ยนะคะ
ส่วนประวัติของสับปะเหลอรายนี้อยู่วงการสับปะเหลอมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี
จนถึงตอนนี้อายุยี่สิบสามก็บวกไปแปดปีแล้วนะคะ
เริ่มทำงานจากผู้เป็นลุงซึ่งเป็นสับปะเหร่อของวัดแล้วก็สืบทอดต่อมา
กระทั่งวัดเปลี่ยนเตาเผานะคะเป็นระบบไฟฟ้านายปฐมก็ยังทำหน้าที่อยู่
และปัจจุบันเรียนอยู่ด้วยเรียนไปด้วยค่ะ
เป็นปวสสาขาช่างไฟฟ้าครับ
ที่วิทยาลัยเทคนิคพิษนุโลกค่ะทำงานไปด้วย
ขออภัยนะคะเรียนไปด้วยแต่ก็พร้อมทำงานหนักนะ
นะครับก็ก่อนหน้านี้เคยเห็นพระไหมที่มาชูป้ายเหมือนกัน
ถ้าโยมไม่หยุดอยู่บ้านอาตมาก็พร้อมจะสวดเพื่อโยม